คุณผู้ชมครับรถยนต์เชิงพาณิชย์หรือว่ารถบรรทุกนั้น

ที่มีความสำคัญกับเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศไทยนะครับ
บริษัทผู้ผลิตระบบขับเคลื่อนและก็รองรับน้ำหนักที่เยอรมนี
เขามีการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาครับ
ให้รถขนาดใหญ่นั้นสามารถชะลอความเร็ว
แล้วก็เบรกได้แบบอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่
รถบรรทุกขนาดใหญ่เบี่ยงออกจากสิ่งกีดขวาง

เป็นเพราะว่ารถคันนี้มีระบบขับขี่อัตโนมัติ
ที่พัฒนาให้ชะลอความเร็วอัตโนมัติ

ออกแบบให้ระบบสามารถประเมินสถานการณ์
และพาออกจากเหตุฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัย

ไม่ได้ควบคุมพวงมาลัยขณะเกิดเหตุ
เนื่องจากว่าระบบทำงานโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ
อย่างที่เราเห็นรถคันนี้นะคะ เบี่ยงออกจากสิ่งกีดขวาง
แล้วก็มาหยุดได้อย่างปลอดภัย
เป็นการทำงานของระบบหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางอัตโนมัตินั่นเองค่ะ
ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างระบบเบรก
แล้วก็ระบบบังคับเลี้ยวนั่นเองค่ะ
การทำงานของเทคโนโลยีหักหลบอัตโนมัติ

หรืออุบัติเหตุที่อยู่ด้านหน้าในระยะ สองร้อย เมตร
เซ็นเซอร์จะจับการเคลื่อนไหวได้
เมื่อถึงระยะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตร
หากสิ่งกีดขวางหรืออุบัติเหตุยังขวางทางอยู่ด้านหน้า
ระบบจะแจ้งเตือนผู้ขับขี่ที่ระยะ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เมตร

หากยังไม่หลบ ระบบจะเข้ามาควบคุมการหักหลบโดยอัตโนมัติ
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
จากความตกใจของผู้ขับขี่
พัฒนาไปถึงขั้นที่สามารถควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนได้
ระบบนี้ยังทำให้รถจอดสนิทด้วยตัวเอง
และเคลื่อนที่ต่อกรณีที่รถหยุดนิ่งไม่เกิน สามถึงห้า วินาที
เหมาะกับสภาพการจราจรชะลอตัว
ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกบอกว่า
เป็นไปได้ที่นวัตกรรมทันสมัยในรถบรรทุกเหล่านี้
จะนำมาใช้ในบ้านเราขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ผลิตรถ
ที่จะเลือกนำนวัตกรรมมาใช้ให้เหมาะสม
พัฒนาอย่างต่อเนื่องในอนาคต
โดยเฉพาะในกลุ่มระบบส่งกำลัง ระบบบังคับเลี้ยว
และระบบรองรับน้ำหนักของรถยนต์
มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านยูโร หรือมากกว่า ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท
กาญจนาปลื้มจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน